วันนี้แม้ว่าจะเป็นวันหยุดต่อเนื่องนะคะ

แต่เชื่อว่าใครหลายคนยังไม่อยากออกไปไหนเลย
เพราะว่าตัวเลขนะคะยังคงเยอะอยู่นะคะ
ว่ามันจะลดลงแต่ว่ายังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่พันกว่านะ
ในขณะที่เราป้องกันตัวมันมีหนึ่งเรื่องที่ทำให้เรา
กลัวจังเลยกลัวมันจะระบาดจังเลย
นี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมล่าสุดที่มาถึงไทยนะ
ค่ะ อืม ล่าสุดคือมันเข้ามาที่ประเทศไทยแล้ว
แต่ว่าก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป
เพราะว่าเราไม่ได้ไปเจอตามพื้นที่สาธารณะ
เราเจอจากผู้ป่วยที่เดินทางมาจากปากีสถาน
แล้วก็อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐนะคะ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคนะคะ
เป็นหญิงชาวไทยอายุ สี่สิบสอง ปี ตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบห้า สัปดาห์
เดินทางจากปากีสถานพร้อมกับลูกชายสามคนค่ะ
มีสี่ขวบหกขวบแล้วก็แปดขวบนะคะ
ทั้งสี่คนอยู่ระหว่างกักตัวที่สถานที่กักตัวที่รัฐจัดให้
ผู้หญิงคนนี้แวะพักเครื่องที่ดูไบแล้วมาถึงเมืองไทยเนี่ยยี่สิบสี่เมษายนนะคะ
พร้อมกับลูกชายอีกหนึ่งคนส่วนลูกชายอีกสองคนยังไม่พบเชื้อ
จนกระทั่งเก้าพฤษภาคมค่ะเราเอาเชื้อที่เจอเนี่ยนะไปตรวจหาสายพันธุ์
ซึ่งที่ประชุมเองก็เป็นห่วงเรื่องเชื้อไวรัสกลายพันธุ์เหมือนกัน
ซึ่งที่ประชุมตอนนี้มีการกำชับแล้วว่าให้กรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ย
เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดสูงสุดเลยค่ะ
อย่างที่เรียนนะคะว่าถ้ามาอย่างถูกต้องเข้าสู่ระบบการดูแลที่มีมาตรฐานเราไม่ห่วงค่ะ
สิ่งที่เราห่วงคือการลักลอบเข้าเมือง ก็มีรายงานให้ทุกๆท่านเห็นตัวเลขรายวันเลยนะคะ
อย่างเช่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ มีการรายงานการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองมากถึง หนึ่งร้อยสี่ รายนะคะ
ซึ่งตัวเลขผู้ป่วยใหม่วันนี้นะคะเราก็จะให้คุณผู้ชมดูทุกช่วงข่าวทุกวันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ สิบ พฤษภาคม เรามีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ราย รักษาหาย หนึ่งพันหกร้อยสาม รายนะคะ
เสียชีวิตวันนี้ยังคงเยอะอยู่เลยค่ะยี่สิบสองศพนะคะตอนนี้เสียชีวิตสะสมเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดศพแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของคลัสเตอร์เนี่ยนะคะก็มีเพิ่มขึ้นอาจจะไม่อยากใช้คำว่าหลายพื้นที่อะ
แต่มันมีเพิ่มขึ้นจริงนะคะสำหรับกลุ่มคลัสเตอร์ที่เกิดการแพร่ระบาดติดเชื้อโควิด สิบเก้า
สเตอร์ล่าสุดที่หลายคนเป็นห่วงก็คือเกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะคะ
ชื่อว่าคลัสเตอร์งานบุญขึ้นบ้านใหม่ซึ่งสาธารณสุขจังหวัดกำลังจับตามองนะคะ
คลัสเตอร์นี้เป็นการแพร่ระบาดในงานบุญขึ้นบ้านใหม่ของชาวออสเตรเลียในพื้นที่บ้านหนอง บ้านหนองแหนพัฒนา
หมู่ที่สิบเก้าตำบลทานปราศาสตร์อำเภอโนนสูงค่ะ
จัดไปเมื่อช่วงสงกรานก็คือ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ในงานมีญาติของเจ้าของบ้านมาร่วมงานด้วยมาจากกรุงเทพค่ะ
มากันสองคนมีอาการป่วยแต่ไม่ได้ไปตรวจหาเชื้อ
พอมาร่วมงานเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปถึงไปรู้ว่า

ก็เลยทำให้คนที่ไปร่วมงานติดเชื้อไปด้วย
รายแรกค่ะเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนหวายอายุหกสิบหกปีแล้วนะคะ
ประกอบพิธีสงฆ์แล้วก็ฉันพระทหารเช้าที่งาน
ต่อมาพบผู้ป่วยในกลุ่มก้อนนี้ตามมาอีกค่ะ
เป็นพระลูกวัดเป็นเจ้าภาพงานบุญ
ขณะที่ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของคลัสเตอร์นี้เยอะนะคะ
รายค่ะอยู่ระหว่างการรอผลตรวจ
ล่าสุดผู้ว่าเองนะคะสั่งปิดหมู่บ้านค่ะหมู่ที่สิบ
หมู่บ้านหนองแหนพัฒนาหมู่ที่สิบเก้า
ตำบลทานปราศาสตร์ตั้งแต่เย็นวันนี้นะคะ
และปิดไปเป็นจำนวนของการกักตัวค่ะสิบสี่วันค่ะ

โดยจะมีการช่วยเยียวยาการจัดส่งอาหารจัดส่งน้ำจัดถุงยางชีพ
ให้กับผู้ที่กักตัวอยู่ในหมู่บ้านด้วยทั้งสิบสี่วันเลยค่ะ

ที่จะต้องมีการรวมตัวคนเยอะได้เลี่ยงเถอะค่ะ

เพราะว่าที่จังหวัดตรังนะคะมีทารกสี่เดือนเท่านั้นเองค่ะ
ติดโควิดสิบเก้านะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอนายง
แล้วติดโควิดจากแม่ซึ่งแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยในคลัสเตอร์งานศพเมื่อ
กลางเดือนเมษายนนะคะ เมื่อเช้านะคะ ตัวแทนผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลนาข้าวเสีย รวมตัวกันนำข้าวสารอาหารแห้ง หน้ากากอนามัย แล้วก็น้ำดื่ม
แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ถูกกักตัวอยู่ที่บ้าน หก หมู่บ้าน สี่ร้อยสิบแปด คนนะคะ

หน้ากากอนามัยเนี่ยจำเป็นจริงก็นี่ค่ะ
แจกให้ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนเลย

คนที่เดินทางเข้าออกหมู่บ้านทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยนะคะ
ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าสัญญาณพบผู้ป่วยติดเชื้อรายวัน
ตอนนี้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลัสเตอร์นี้
แล้วก็หวังว่าจะไม่มีคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้นมา